ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะสาวสวยคนนี้น้องมุกดา
ก่อนหน้านี้เล่นละครกับพี่ไมค์พัทรเดชจนโด่งดังปังมาก
ตอนนี้มีผลงานภาพยนตร์ให้เราได้ติดตามกันด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเธอเลยก็ว่าได้
ส่วนคู่จิ้นอย่างพี่เสือผาไม้พัทรเดช
แฟนคลับก็เชียร์สูตรจิ้นสูตรอยากให้เป็นคู่จริง
แต่งานนี้น้องมุกดายืนยันนะว่าไม่ได้คิดอะไรกับพี่ไมค์เลยจริง
แล้วข่าวที่เมาส์ว่าปุ๊กลุ๊กเนี่ยโทรไปวีน
มีกระแสข่าวแบบนี้ด้วยเหรอจริงหรือเปล่าไปถามน้องมุกดากันค่ะจ้า
จิ้นไม้มุกก็เยอะมากเลย
เยอะก็ยังอยู่ก็ดีใจค่ะที่ชื่นชอบคนแบบชอบที่เราแบบเล่นน่ารัก
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบคือถึงละครจะจบเขาก็ยังแบบติดตามผลงานเรา

จริงต้องเคลียร์นะว่ามันไม่ได้มีตามข่าวนั้น

อย่างบางข่าวก็บอกว่าพี่ปุ๊กลุ๊กโทรหาเรานี่จริงไหมคะ?
ไม่จริงไม่มีเลยค่ะ

ยังยังไม่มีค่ะแต่ว่าก็มีคุยบ้างค่ะ

ก็อยู่ในวงการนี่แหละค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากมาย
เออแสดงว่าโสดไม่สนิทนะ
คือพี่แจ๊คเนี่ยถามว่าตอนนี้โสดไหมนางบอกโสด
แต่ โสด แต่นะแต่มีคนคุย ยัง ไง
พอถามว่าเป็นคนในวงการหรือนอกวงการ
คนในวงการเฮ้ยเขาคือใคร
แต่ที่แน่เธอออกมาปฏิเสธว่าไม้พระธรเดชเนี่ย
ไม่ใช่แน่นอนนะจ๊ะเป็นแค่คู่จิ้นกัน

เรื่องแบบนี้ให้ผู้หญิงพูดมันไม่ดีหรอกนะ
ใช่ให้ฝ่ายชายพูดจะดีกว่าแต่ว่าฝ่ายชายคนนั้นเป็นใครดีกว่า